แน่นอนครับทุกผู้ชมครับต้องตามกันต่อนะฮะ
เรื่องของนักโทษชายนะเป็นคดีอุกชะกันด้วย
เสียแป้ง ถูกส่งมาโรงพยาบาลหนีไปได้อย่างไร
คือคนสงสัยที่สุดว่าไอ้สะดอกกุญแจมือยังพอเห็น
แต่ไอ้โซ่ตรวนที่เท้าเนี่ยมันตัดกันง่ายเหรอครับ
เขาเดินลงจากลิฟต์มาเนี่ยขาโล่งมาเลย วันนี้เริ่มจะรู้อะ
ว่าว่าหนีออกไปได้อย่างไรแต่ยังตามตัวไม่ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิด
ท่านเห็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะ
ของโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช เที่ยงคืนหกนาที
ของคืนวันเสาร์นะ นี่ซ้ายมือนั่นเสียแป้งนาโนด ดูเดิน
ใช่ค่ะเสื้อสีดำชุดสีดำอะ เป็นนักโทษชายผู้ต้องขังในคดี
ลักทรัพย์ปล้นทรัพย์โทษจำคุกนี่ยี่สิบปีนะ
เนี่ยแล้วนี่มาเดินโอ้โหคล่องแคล่วว่องวัยก้าวขายาวเลย
จำคุกได้ปีเดียวค่ะขวามือคือลูกน้องที่ที่มาพาหนีไปนะฮะ
ชื่อจีรวุฒินะฮะเดี๋ยวจะค่อยไล่ให้คำถามก็คือ
ไม่มีอะไรที่แบบเป็นเครื่องพันธนาการเลย เปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดเรียบร้อย
ดูเป็นคนธรรมดาปกติทั่วไปดูยังไงก็ไม่ใช่นักโทษอะค่ะ
คือถ้าตามเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเที่ยงคืนหกนาที
มันเข้าสู่วันที่ยี่สิบสองตุลาคมและคือวันอาทิตย์
ก็คือคืนวันเสาร์นั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นข่าวมานะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับเสียแป้งนะฮะ
เจ้าของฉายาเสียแป้งนาโนตวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับ
นักโทษคดีร้ายแรงคดีอุกชะกัน
ทองด้วงนะฮะความจริงแล้วเนี่ยเขาก็
นาโนตนี่อยู่พัทธลุงนะ อ่า ค่ะ
เป็นผู้มีอิทธิพลเป็นเสียอะไรอยู่แถวพัทธลุง
ถูกจำคุกอะไรก็สารจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
แต่คดีอุกชกันก็เลยถูกส่งมาคุมขังที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะฮะ
เดินลงมาจากชั้นหกลงลิฟต์มานะครับของตึกอายุรกรรมนะฮะ
ซ้ายมือนั่นคือตอนที่ถูกจับกลุ่มนะฮะอ่าก่อนถูกจับกลุ่มนี่ฮะอ่า
เข้าลิฟต์ลงมาพร้อมกับลูกน้องคนสนิทนะครับ ไม่มีเครื่องพันธนาการ
ไม่มีตรวนไม่มีอะไรเลยนะครับทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้นะฮะ
ตอนที่มาโรงพยาบาลนะครับทุกผู้ชมครับมาโรงพยาบาลเมื่อวันศุกร์นะ
ค่ะ ขาสองข้างถูกใส่ตรวนใส่เหล็กเอาไว้ อ่า
แล้วนี่นี่ตอนที่มานะฮะ ตอนที่ถูกส่งมาเนี่ย
มาเรื่องของทำฟันนะทันตกรรมนะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นแหละต้องส่งมาโรงพยาบาลนอกนะฮะ
แล้วอยู่ดีเนี่ยเหมือนกับแม่ต้องนัดกันใหม่นะฮะ
ยังทำอะไรไม่ได้ปรากฏวูบเวิบอะไรปวดท้องปวดท้องขึ้นมาเลย
ต้องแอดมิตรอยู่โรงพยาบาลอืมทุกผู้ชมดูนะฮะตอนที่มาถึงเนี่ย
ยังมีเครื่องพันธนาการอยู่เลยฮะที่วงแดงเอาไว้นะครับ
ถึงขั้นแบบเอาโซ่ตัวเนี่ยผูกติดกับเตียงแบบเปรย์อะ
ของผู้ป่วยอะนี่นะฮะแล้วชุดเชิดนี่
ยังเป็นชุดผู้ป่วยจากเรือนจำอยู่นะฮะสุดท้ายออกไปได้ยังไง
ใส่กางเกงใส่เสื้อใส่รองเท้าผ้าใบ เดินออกไปอย่างง่ายดายนะครับ
หลังจากออกลิฟต์แล้วยังมีรถเนี่ยมารอรับตัวไปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับเห็นไหมผ้าใบสีขาวนี่เสื้อกางเกงนะครับ
ปลอดโปร่งโล่งสบายนะฮะเดินออกไปขึ้นรถพาหลบหนีไป
กว่าที่จะมารู้กันว่าเสียแป้งเนี่ยถูกพาหนีไปแล้วเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
คือก็จนนู่นแล้วฮะตอนแพทย์กับพยาบาลเนี่ย
จะเข้าไปตรวจอาการของผู้ป่วยถึงไปบอกเจ้าหน้าที่ของรัชธรรมที่มาเฝ้า
นักโทษชายมีอยู่สองคนเขาไม่ได้เฝ้าในห้องนะฮะ
ไม่ได้เฝ้าในห้องผู้ป่วยอ่าไปเฝ้าอยู่หน้าห้อง หน้าห้องเหรอคะ?
แล้วมารู้อีกทีคือตอนแพทย์กับพยาบาลมาตรวจแล้วเอ้า
ผู้ป่วยนักโทษเนี่ยหายไปไหน ซึ่งมันคือหลังจากที่หนีไปแล้วสามชั่วโมงนะฮะ เหรอคะ
นานมากนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ราชธรรมเนี่ยถึงเพิ่งไปแจ้งตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
ให้ติดตามตัวก็แน่นอนละจนถึงวันนี้ยังไร้วี่แวว
ก็แม่ตั้งสามชั่วโมงแล้วขอโทษนะคะดูไม่ได้มีการแอบอะไรนะพี่อุ๋ย
เขาก็ลงลิฟต์อย่างปกติมากอะ ใช่อ่าก็คงกล่าวว่าออกมาก็ไม่ให้
ใครสงสัยเพราะถ้าคนไม่รู้ก็ไม่รู้หรอกว่านี่คือนักโทษชาย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ไหม นี่เห็นไหมเออตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหนีไปไหนนะครับ
แต่มีเบาะแสว่าเขาต้องการออกไปแก้แค้น
คนที่ทำให้เขาเนี่ยต้องติดคุกนะเป็นคดีที่สู้คดีมา
แล้วก็ถูกสารพิพากษาเมื่อปีหกห้าที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้เนี่ยทางกรมราชธรรมนะครับตั้งรางวัลนำจับเสียแป้งนาโนตนะฮะ
หนึ่งแสนบาท อ่านายชาวลิตทองด้วงวัยสามสิบเจ็ดปี
หากมีใครพบเห็นก็สามารถแจ้งเบาะแสได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอเลยนะฮะ
เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ห้า
หรือไม่ก็ศูนย์ เก้า หก หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้านะครับ

เสียแป้งนาโนตเนี่ยนะฮะ ตามข้อมูลเนี่ย
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเนี่ยนะครับอ่า
จากพนักงานราชธรรมนะฮะที่มาแจ้งความนะครับว่า
นักโทษชายเนี่ยหนีไปจากโรงพยาบาลนะครับ เสียแป้งนาโนดหรือว่านายชวลิตทองด้วงเป็นผู้ต้องขังคดีปล้นทรัพย์
ของศาลจังหวัดพัทธลุงนะฮะสารพิพากษา สั่งจำคุกยี่สิบปีหกเดือนนะครับ
เริ่มจองจำตั้งแต่สิบเอ็ดมกราคมปีหกห้า ยี่สิบปีอะน้องมิ้น ค่ะ
นี่ภาพซ้ายมือนะเขาเคยแบบถึงขั้นเตรียมจะลงสมัครเล่นการเมืองท้องถิ่นด้วยซ้ำ อ่า อืม
โอ้โห เริ่มจองจำสิบเอ็ดมกราคมหกห้า ยี่สิบปีหกเดือน
ไปเจ็ดห้าแปดห้านู่นน่ะปีสองห้าแปดห้า ก็ออกกว่าจะออกมาก็เกือบเกษียณแล้วค่ะ
ถ้าเอาแบบเต็มนะยี่สิบปีหกเดือนนะอยู่แดนความมั่นคงสูงของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะฮะ
เพราะว่าโทษสูงนะครับก็ถูกส่งมาคุมขังที่นี่นะครับ
ทีนี้เมื่อยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาตอนสิบนาฬิกาก็คือวันศุกร์ใช่ไหม ค่ะ
ถูกส่งตัวมารักษาฟันตามนัดของทันตแพทย์ ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
อ่าซึ่งทำไมต้องมาที่นี่เดี๋ยวต้องรอฟังรัชธรรมเขาชี้แจงนะ
เรื่องการส่งตัวนักโทษมาภายนอกนะฮะ พอมาถึงโรงพยาบาลแพทย์เลื่อนนัดนะฮะ ค่ะ
ก็ต้องถูกส่งกลับเรือนจำนะวันศุกร์ ปรากฏว่าอยู่ดีดี
นายชาวลิตหรือว่าเสียแป้งนาโนตวูบหมดสติฮะ เป็นลมไปเลย
ต้องส่งตัวเข้ารักษาที่หอผู้ป่วยชั้นหกตึกอายุรกรรมต้องแอดมิตร
โดยในขณะนั้นยังมีตรวนเหล็กพันธนาการขาทั้งสองข้าง
มีโซ่ล่ามกับเตียงคนไข้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับมีเจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ย
คอยเฝ้าอยู่นอกห้องอยู่อีกสองคน อันนี้ดูแน่นหนามากเลยนะคะ
จนกระทั่งวันนั้นความจริงแพทย์จะให้ออกจากโรงพยาบาล
ตอนแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของ วันคืนวันเสาร์
ก็คือเช้าวันอาทิตย์ใช่ไหม
แต่ว่าปรากฏว่านายชาวลิตเนี่ยหรือว่าเสียแป้งเนี่ยหนีไปแล้ว หนีไปแล้วนะฮะ
ตอนกลางดึกคืนวันเสาร์นะที่หนีไปมันเข้าสู่วันที่
ไปตอนเที่ยงคืนไงข้ามคืนพอดี
แล้วความจริงเนี่ยเขาก็จะมาตรวจเพื่อจะให้ออกจากโรงพยาบาล
เช้าวันอาทิตย์แปดโมงครึ่ง ปรากฏหนีไปแล้วนะครับ
ก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เพิ่งทราบนะฮะตอนตีสี่
แต่หนีไปตอนเที่ยงคืนนะครับ
ไปตรวจสอบที่เตียงคนไข้เนี่ยพบโซ่ตรวนกับโซ่ล่ามเตียงเนี่ย
ถูกไขกุญแจปลดวางกองอยู่นะฮะ
ไม่ได้ถูกล่งถูกเลื่อยถูกตัดอะไรเลยนะฮะ
ไขกุญแจวางเอาไว้นะฮะ
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็เหมือนท่านเห็นตอนแรก
ที่เขาเดินออกไปอะนะฮะสวมเสื้อสีดำแขนยาวกางเกง
ขาสามส่วนสีดำรองเท้าผ้าใบสีขาวไม่มีโซ่ตรวนอะไรเลย
แล้วก็เดินออกไปเลย เดินออกไปกับคนคนหนึ่ง
เดินไปอย่างลอยนวล หลังจากได้รับทราบเหตุนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังออกติดตามตัว
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่เจอตัว
จำคุกเหมือนที่บอกยี่สิบปีหกเดือนคดีร่วมกับ
จับกลุ่มยาเสพติดในพื้นที่สพนาขยาดนะฮะแล้วก็มีคดีอีกหลายคดีนะ
สำหรับเสียแป้งนาโนตนะคดี ฆ่าผู้อื่น ฆ่าตำรวจ
นั่นปีห้าศูนย์นะ รู้สึกคดียังรอการพิพากษาอยู่ นะ ค่ะ อุ้ย
นี่อันนี้ผมไม่แน่ผมไม่แน่ใจเรื่องตรงนั้นนะ
เอาเป็นว่าเนี่ยคดีแต่ว่าคดีที่เขาถูกคุมขังจำคุกนะขนาดนี้
คดีปล้นทรัพย์คดีอื่นไม่รู้ว่าอยู่ในชั้นไหนอะไรยังไง
โอ้โหแต่คดีคือคดีใหญ่คดีหนักแล้วเยอะด้วยนะคะ อ่าพยายามฆ่าอย่างเงี้ย
อาวุธปืนนะบุกรุกนะมีอีกหลายคดีเยอะแยะไปหมดนะฮะ
โอ้โห ฆ่าผู้อื่นสองคดีพยายามฆ่าตำรวจอีกแล้วเห็นไหม นี่
พยายามฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่อีก คือเนี่ยฮะแต่เอาเป็นว่าคดีที่ถูก
จำคุกคุมขังตอนนี้คือคดีปล้นทรัพย์นะ
จำคุกยี่สิบปี คือในระหว่างที่ถูก จำคุกไปแล้วเนี่ย
คดีที่ว่าร่วมกับพวกไปยิงถล่มแล้วฆ่าเนี่ย
ก็มีนะ อันนี้ปีหกศูนย์อันนี้คือคือคดีฆ่าล่าสุดด้วยนะครับ โอ้โหอดีตอบจก็โดน
มากแล้วนี่จะไปลงเล่นการเมืองเหรอคะ ไล่ฆ่าคนขนาดนี้ อ่าก็ดูเนี่ย
ทำงานจิตอาสาทำงานแบบช่วยเหลือสังคมเยอะแยะไปหมด
คือช่วงที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยไปพบข้อมูลนะฮะว่าเจ้าหน้าที่ปปงเนี่ย
อายัดทรัพย์ของเสียแป้งนาโนตซึ่งไปฝากไว้กับพี่สาวเนี่ย
มีทรัพย์สินถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะฮะ ที่ไปฝากเอาไว้กับพี่สาวนะครับ
ตามรายงานบอกว่าเขาเอาเป็นทุนเอาไว้หาเสียงลงสมัครเลือกตั้งสมาชิกอบจพัทลุงนะฮะ
แต่ช่วงระหว่างหาเสียงเนี่ยคือโอ้โหช่วงนั้นเนี่ยแบบ
ต้องเดินทางตลอดต้องใช้รถเบ้นกันกระสุนอะไรก็มีนะฮะ
แต่ไปผัวพันหลายคดีนะฮะก็เลยถูกจับกลุ่มนะครับ
ก็พยายามที่จะวิ่งเต้นต่อสู้คดีนะแต่สุดท้ายเนี่ยถูกจำคุก
เขาก็เลยวางแผนได้อีกนะขนาดอยู่ในคุกนะ เนี่ยในการหนีออกมาได้ ค่ะ
ตามรายงานของเจ้าหน้าที่พบว่าต้องการออกมาฆ่าล้างแค้นผู้เกี่ยวข้อง
ในคดีของเขาอย่างน้อยสองคนอืมที่เชื่อว่าเป็นเหตุให้เขาเนี่ย
ต้องแพ้คดีจนต้องติดคุก โอ้โห ดูสิ ค่ะ นี่ สโลแกนที่เขาเตรียมที่จะเหมือนกับว่าลงสมัคร
ขอดูภาพที่มันมีโลแกนมุมซ้ายล่างหน่อยได้ไหมคะ อยากจะอ่านสโลแกนเขาซะหน่อย ว่ายังไง
ย้อนกลับไป ภาพที่เป็นมีตัวอักษรอยู่สีฟ้ามุมซ้ายล่างอะ
เขาบอกขอโอกาสรับใช้นี่นี่นี่เปลี่ยนแปลงจริงใจซื่อสัตย์พัฒนายึดมั่นคุณธรรม
ชวลิตทองด้วงวงเล็บแป้งขอโอกาสรับใช้บ้านเกิดได้ไหมคะ
ได้ไหมคะพี่อุ๋ยคะ แล้วข้างบนนี้ใช้สอจอแป้งไปก่อนแล้วนะ
ใช่ค่ะ ยังค่ะ เป็นชื่อเรียกขาน ยังไม่ได้ลงนะ อ่า
หลายคนบอกว่าคิดถึงกำนันนก อุ้ยทำไมคะ?
มันเป็นเรื่องของผู้มีอิทธิพลที่พยายามจะเข้ามาในการเมืองท้องถิ่น
ใช่ไหมแล้วรู้จักคนเยอะแยะไปหมดสุดท้ายหนีได้ยังไงคำถามคือณขณะนี้นะฮะ
ลงเล่นการเมืองอายัดทรัพย์ได้เท่าไหร่อันนั้นก็เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการอยู่
แต่ถูกจับกลุ่ม สารพิพากษาแล้ว
ใช่ติดคุกไปแล้วด้วย

ไหนบอกว่าโซ่ล่ามทั้งแขนกับเตียงแล้วก็ขาสองข้างก็มีตรวนล่ามไว้อีก

ภาพตอนเป็นลมเนี่ยโซ่ยังล่ามกับเตียงอยู่เลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ความคืบหน้า
วันนี้นะฮะที่หลายคนตั้งคำถามนะครับ

สองคนเฝ้าอยู่นะมีเจ้าหน้าที่เฝ้านะ เฝ้าหน้าห้อง

ตอนหลบหนีถามว่าเดินหนีกับใคร
นี่คือนายชีรวุฒิชุมศรีหรือว่าในปอย

ชื่อเล่นอีกชื่อนึงก็ชื่อลูกวัว

เป็นคนพัทธลุงเหมือนกันลูกน้องคนสนิทของเสียแป้งนาโนต
พากันเดินออกไปอย่างง่ายดาย
ทีมสืบสวนก็ตั้งข้อสังเกตเลยฮะ
ว่าทำไมเจ้าหน้าที่รัชธรรมที่คุมอยู่หน้าห้องเนี่ยถึงไม่รู้แล้วอีกสามสี่ชั่วโมงถึงไปแจ้งตำรวจ
มันนานเกินไปนะ จนแพทย์กับพยาบาลเขาไปตรวจคนไข้อะถึงรู้ว่าไม่อยู่แล้ว
นี่ฮะ พนักงานสอบสวนก็กำลังไล่อยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังเกิดเหตุนี่โอ้โหท่านผู้ชมครับเราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นหลักฐานยืนยันว่ามีรถมารับเสียแป้งนาโนตจริงนะฮะ
รถกระบะสีขาวสี่ประตู อีซูซุ ทะเบียนแปดกไก่จจานสามสองหนึ่งสองกรุงเทพมหานคร
จักรีแป้นน้อยหรือว่าในบิ๊กอายุสี่สิบเอ็ดปี ขับรถมารับเสียแป้ง กับลูกน้อง
คือจีรวุฒิเนี่ยแล้วก็พากันหลบหนีไป
อ่านี่ฮะจะเห็นว่าบริเวณสี่แยกนั้นนะครับจะมีรถอีกคันหนึ่งด้วยนะฮะ
ตรงสี่แยกที่ขับรถผ่านไปนะครับเป็นรถเก๋งสีดำ
นี่รู้สึกจะเป็นซีวิกสีดำอ่า
เป็นรถเก่งต้องสงสัยนะอืม
สีขาวอีกคันนึงเนี่ยคาดว่าเสียแป้งนั่งคันนี้ไป

แล้วจะตามมาอีกด้วยกระบะสีขาวอีกคันนึง

ประกบหน้าประกบหลัง โอ้ฝ่าไฟแดงไปด้วยนะหรือเปล่าน่ะ
ใช่ไหมเพราะคันอื่นเขาจอดอยู่นะ นี่ แล้วกระบะ คันที่ว่าคาดว่าเสียแป้งนั่งไปกับคันที่ขับตามท้ายมาอีกคันหนึ่ง
ที่ว่าฝ่าไฟแดงเนี่ยนะ ก็ดูคล้ายคล้ายกันเลย ค่ะ อ๋อนี่นี่อะ
กระบะสีขาว นี่สองคันแรกนะ นี่ จำคันที่ชี้ว่าเป็นรถเสียแป้งไว้ก่อนนะ
อีกคันนึงกำลังมาแล้วไฟวาบมาแล้วนี่ นี่นะมันดู เหมือนกันเลย
เคียงใกล้เคียงคือมันเป็นกระบะสีขาวสี่ประตูเหมือนกัน
นี่หยุดอยู่หน่อยนึงนะเหมือนกับอันนี้เราหยุดเองหรือว่ารถเขาหยุดเนี่ย
หยุดอันนี้เราหยุดภาพให้ดู ไปเลยไปเลยไม่ต้องหยุดอ่า
จะได้รู้ว่าคันนี้ไม่ได้ไม่ได้หยุดใช่ไหมเขา เขาหยุดตรงไฟแดงแป๊บนึง
แล้วก็ลังเลแล้วก็ฝ่าไป คงจะแบบเอาไงดีวะ
เพราะว่าเพื่อนไปแล้ว เดี๋ยวไม่ทัน ต้องสงสัยนะเราไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่ยังไง
อ่าเดี๋ยวให้ตำรวจเขาไล่ต่อแต่ว่ามันเห็นอยู่นะฮะ อืม
นี่ทั้งหมดเนี่ยมุ่งหน้าเข้าจังหวัดตรังนะฮะถนนทางนี้
สี่แยกทางนี้ที่ไปเนี่ยมุ่งหน้าเข้าจังหวัดตรัง
แล้วจะต่อเนื่องไปยังจังหวัดกระบี่ได้นะครับคือตามรายงานบอกว่าเตรียมจะออก
ชายแดนไทยเมียนมาด้วยซ้ำนะฮะแต่ไม่รู้ผิดแผนหรือยังไง
เพราะว่าบุคคลที่เสียแป้งเนี่ยขอความช่วยเหลือไปทางนู้นเนี่ย
ปฏิเสธนะฮะ สงสัยจะเห็นเป็นข่าวดังหรือเปล่า
ไม่ยอมช่วยเหลือต่อนะฮะก็เลยออกชายแดนไม่ได้
ต้องขับรถย้อนกลับมาที่พัทธลุง พัทธลุงก็คือถิ่นของเขานะฮะ
คาดว่ากระบะสีขาวทั้งสองคันที่ขับตามกันไปเนี่ย
น่าจะเป็นทีมของเสียแป้งนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็ขับแยกทางกันหลบหนี
มีเบาะแสว่าเสียแป้งนาโนตนี่เปลี่ยนรถด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
กไก่จจานเก้าศูนย์สี่เก้า แต่มันมองไม่เห็นหมวดจังหวัดนะมันอ่านไม่ค่อยชัด
ถ้าแกะดูอาจจะเป็นพัทธลุง นี่นะฮะ มีเปลี่ยนรถด้วยนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับพาหนีนะฮะจะเป็นในบิ๊กหรือว่าในปอยนะหรือจะเป็นคนอื่นนะครับ
ตอนนี้ทีมสืบสวนก็กำลังกดดันไปยังครอบครัวของเสียแป้ง
เผื่อเสียแป้งจะติดต่อมาหรือติดต่อได้เพื่อให้มามอบตัว
มีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกนะที่หน้าโรงพยาบาลนะฮะ โรงพยาบาล
ที่เสียแป้งเข้ามา รักษาตัวนะครับโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนสี่ทุ่มนะฮะ นี่นี่อันนี้ภาพนี้นะฮะ รถกระบะสีขาวสี่ประตู

อันนี้เป็นตอนก่อนที่จะหนีนะ ค่ะ
นี่คาดว่าในบิ๊กเนี่ยขับเข้ามาแล้วเลี้ยวเข้าไปจอดรออยู่ในโรงพยาบาล
จากนั้นเที่ยงคืนสี่นาทีกล้องวงจรปิดฝั่งตรงข้ามประตูทางออกโรงพยาบาลนะฮะ
ก็จะเห็นรถกระบะต้องสงสัยสองคันที่คาดว่าพาเสียแป้งหนีเนี่ย
เมื่อกี้รถเก๋งสีดำกับกระบะสีขาวมาแล้ว
ก็เป็นขบวนไปเลยนะสามคัน เก๋งดำหนึ่งกระบะขาวสอง ใช่
อันนี้นี่กระบะขาวอีกคันหนึ่งมาแล้ว
ประตูทั้งคู่กระบะสีขาว เหมือนกันเด๊ะเลยใกล้เคียงมาก
แล้วก็จะเป็นภาพวงจรปิดตอนเที่ยงคืนห้านาทีนะฮะ
ของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ริมถนนราชดำเนินมุ่งหน้าแยกหัวถนน
อันนี้ก็เหมือนเดิม รถต้องสงสัยเก๋งดำไปก่อน
รถคันนี้คาดว่าเสียแป้งขึ้นไป
แล้วก็เป็นกระบะสีขาวอีกคันนึงก็ตามมาห่าง
ค่ะ อ่าอันนี้คือคืนวันเสาร์นะ
ทีนี้ถ้าย้อนไปวันศุกร์วันแรกเลยยี่สิบตุลาคม
เจ้าหน้าที่ราชธรรมเนี่ยวันที่คุมตัวเสียแป้ง
มาที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
บอกมีเรื่องของฟันนะ
เรื่องของทันตกรรมที่ต้องมาหาแพทย์มาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนอก
แต่แพทย์เลื่อนนัด ก็ต้องคุมตัวกลับ ค่ะ
ระหว่างจะคุมตัวกลับเสียแป้งแขนขาอ่อนแรงวูบหมดสติ

วันศุกร์นะจนกระทั่งวันเสาร์ก็ยังอยู่ต่อ
แล้วคืนวันเสาร์ก็หนีนะครับ
ทีนี้ถามที่ถามว่าเอ๊ะหนีได้ยังไงนะน้องมิ้น

พบว่าก่อนเสียแป้งจะหลบหนีไปเนี่ย

ไหมวิลาวันหมื่นรักนะครับ
เป็นชาวนครศรีธรรมราช

เขาจ้างให้ไปเฝ้าไข้เสียแป้ง
เอากุญแจผีที่ไขโซ่ตรวนได้เนี่ย

โดยมีรายงานว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ตัวในบิ๊กพยายามจะไปช่วยเสียแป้ง
ตัดกุญแจโซ่ตรวน
เออนี่นี่ตำรวจเรียกมาสืบสวนแล้วนะมาสอบสวนสอบปากคำแล้วนะ
เข้าไม่ถึงตัวบิ๊กเข้าไม่ถึงตัวเอาจะเอา พวกเครื่องมงเครื่องมือในการที่จะไปตัดเนี่ย
เอาไปให้ไม่ได้ ก็เลยต้องให้ไหมที่เป็นคนเฝ้าไข้เนี่ยเอามีดเข้าไปให้นะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่ สองคนเนี่ย คอยให้การช่วยเหลือ เพราะตอนนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้ว่าไหมเนี่ย
คือคนดูแลเสียแป้งคนเฝ้าไข้อยู่แล้วก็เลยยอมให้เข้าไปในห้องได้นะฮะ
อันนี้ตามข้อมูลจากการสอบปากคำของชุดสืบสวนนะครับ แต่วันแรกก็ไม่สำเร็จ
เรื่องการตัดโซ่ตรวนตัดกุญแจอะไรต่าง สายของ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมคือวันเสาร์
ไหมนี่ไปซื้อโทรศัพท์มือถือให้เสียแป้งด้วยนะฮะ คาดว่านี่แหละที่ทำให้เสียแป้งเนี่ย
สามารถโทรประสานกับบิ๊ก คนที่ขับรถมารับแล้วก็ในในปอยนะฮะคนที่เดินหนีไปด้วยกันเนี่ย
ในการเตรียมชุดในการวางแผนหลบหนี โดยที่เสียแป้งเนี่ยได้ใช้กุญแจผีเนี่ย
ไข สิ่งพันธนาการพวกโซ่ตรวนกุญแจอะไรต่างเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็หลบหนีออกไปได้
โดยที่ไม่มีอะไรเลยนี่นี่เห็นไหมฮะ ตำรวจ เอามาให้ดูแล้วนะฮะ อ่า
ขับกระบะมารอรับอยู่ค่ะกล้องวงจรปิดก็บันทึกพฤติกรรมเอาไว้ได้หมดนะฮะ
แล้วยังมีรายงานว่าในมิกเนี่ยตอนที่มารับเนี่ยยังเอาปืนเก้ามมเนี่ย มาให้เสียแป้งเพื่อเอาไว้ติดตัวอีกด้วยนะครับ
ชุดสืบสวนสอบสวนพบว่าพยานหลักฐานต่างจากการสอบปากคำกล้องวงจรปิด
แล้วก็พยานแวดล้อมเนี่ย ผู้ที่ช่วยเหลือเสียแป้งนาโนตในการหลบหนีนะฮะ
ตอนนี้ก็เลยขออนุมัติศาลเนี่ยออกหมายจับสี่คนนะ
คนนี้นะครับเป็นคนที่ติดต่อว่าจ้างเป็นคนเฝ้าไข้เป็นคนหาอุปกรณ์
เป็นคนเอายานพานะมาช่วยหลบหนีก็คือนางสาวิลาวันหมื่นรักหรือว่าไหม
อันนี้คือคนเฝ้าไข้ใช่ไหมใหม่ มีในบิ๊กนะฮะจักรีแป้นน้อย
พยายามจะมาช่วยตัดอยู่รอบนึงแล้วก็เข้าไม่ถึงห้องแล้วก็ขับรถมารอรับ
มีนายปอยหรือว่าลูกวัวนายจิรวุฒิชุมศรีที่ขึ้นไปรอตรงไหนไม่รู้
แต่ว่าลงลิฟต์มาพร้อมกัน คาดว่าเอาเสื้อพ่งเสื้อผ้าไปให้ได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะแล้วก็อีกคนนึงฮะหมวยนะฮะยั่วเรศกลศึก
นี่คือเมียของลูกน้องของเสียแป้งที่เป็นคนจ้างไหมมา ให้มาเฝ้าไข้
โดยการปฏิบัติหน้าที่ของผู้คุมนักโทษทั้งสองคนเนี่ยตอนนี้กำลังสืบสวนขยายผลว่า
รู้เห็นเป็นใจหรือไม่แบบไหนอย่างไรนะครับ
ถ้าหลักฐานชัดเจนก็ต้องถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเหมือนกัน

นี่ไงคะเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยมาก

มันได้ด้วยเหรอถ้าคนนอกเข้าไปเฝ้าข้างในได้

เจ้าหน้าที่กำลังขยายผลจากทางเจ้าหน้าที่ที่คุมสองคนอยู่นะฮะ

เรื่องคดีต่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ถูกจำคุกเนี่ยยี่สิบกว่าปีนะฮะ
ตามข้อมูลในยี่สิบเอ็ดปีสามเดือนยี่สิบห้าวัน
เสียแป้งนาโนตอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมครับ

มีเยอะแยะไปหมดเหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
เอาละทีนี้มันต้องมาดูแล้วล่ะว่า จิ๊กซอต่างๆที่เจ้าหน้าที่จะต่อจิ๊กซอได้เนี่ยเป็นใครอะไรยังไงบ้างนะ
คือณตอนนี้เนี่ยหมายจับออกแล้วถูกไหมคะแต่ว่าคนที่ตำรวจได้ตัวมาเนี่ยคือไหม ไหมคนเดียวเลย
ทีนี้คำถามที่ว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องไหมทำไมมันปลดโซ่ตรวนได้ออกมาได้ง่ายจัง
เรื่องคนฟงคนเฝ้าอะไรถ้าฟังจากที่ไหมให้การกับเจ้าหน้าที่
เชื่อว่าหลายคนตบเข่าฉาเลยบอกว่าแล้ว อะ อย่างนั้นเลยเหรอ
ไหมบอกแบบนี้ค่ะครีมตัดเหล็กเห็นบอกว่าเตรียมตั้งแต่วันศุกร์คือวันแรกแล้วใช่ไหมคะ
แต่มันตัดไม่ออกพี่อุ๋ย อ๋อเข้าไปได้ตัดไม่ออก ตัดไม่ออกค่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเอาเข้าไปไม่ได้เหรอ เหรอ
ก็เลยทำอะไรรู้ไหมคะขอผู้คุมเปลี่ยนโซ่ตรวนให้มันหลวมกว่านี้หน่อย
อันนี้คำให้การของไหมนะ ลองฟังดูก่อน
ไหมหรือว่าวิลาวันคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีอาชีพรับจ้างเฝ้าไข้
แล้วยังไง มันเป็นอาชีพของเขาเนอะรับจ้างเฝ้าไข้
ก็ไม่มีปัญหาอันนี้ก็ปกติ ค่าจ้างวันละสี่ร้อยบาท
วันนี้พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
สอบปากคำไหมด้วยตัวเองครับไหมบอกว่ามันก็เป็นบริการสำหรับญาติผู้ป่วย
มารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชแล้วญาติเนี่ย
คือบางทีมันไม่สะดวกเฝ้านะคะพี่อุ๋ยแต่บางโรงพยาบาลบอกว่า
ผู้ป่วยต้องมีคนเฝ้าดูแลเวลาหยิบของหยิบของเพราะว่าบางทีพยาบาลไม่พอใช่ไหม
ก็ต้องไปดูแลคนไข้คนอื่นก็ต้องมีคนเฝ้าคนป่วยหนึ่งคน
เข้าห้องนงห้องน้ำเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไป
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกบ้านจะมีคนสแตนบายมารอเฝ้าได้
มันก็เลยเกิดอาชีพนี้ขึ้นคืออาชีพรับจ้างเฝ้าคนไข้
ทีนี้ ยี่สิบ ตุลาคมก็มีคนมาว่าจ้างคุณไหมเนี่ยบอกว่า
ให้ไปเฝ้าไข้เสียแป้งให้หน่อย เสียแป้งนาโนต
ไหมก็ใครคือเสียแป้งไม่ได้รู้จักเลยแต่รู้แค่ว่า
เป็นผู้ต้องหาที่ถูกทางการควบคุมตัวอยู่
แต่ไม่รู้เลยนะว่าเป็นนักโทษคดีติดตัวร้ายแรง
คิดว่าเป็นผู้ต้องหาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
กลางดึกยี่สิบตุลาคม อันนี้ไหมเล่านะ ไหมเล่าว่าเสียแป้งพยายามใช้ครีมเนี่ย อ่า
เป็นครีมตัดเหล็กเอามาตัดกุญแจโซ่ตรวนแอบทำในผ้าห่มค่ะ

ผ้าห่มมันก็คลุมตัวอยู่แล้วเนาะเวลาห่มผ้าอะไรอย่างนี้
จังหวะที่คุมมือก็เอาครีมเหล็กตัดตัดอยู่
โซ่ตรวนเพราะเคยพยายามหลบหนีมาหนึ่งครั้งแล้วแต่ไม่สำเร็จ
แล้วตอนนั้นเนี่ยมันไม่สบโอกาสเพราะโซ่ตรวนที่รัดข้อเท้า
แล้วผูกไว้กับเตียงมันเล็กครีมมันเลยตัดไม่ออก
อ่า วันรุ่งขึ้นยี่สิบเอ็ดตุลาคมเสียแป้งบอกไหมนี่แหละ อ่า
คนเฝ้าไข้บอกว่า ให้ไปบอกเจ้าหน้าที่ให้หน่อยสิว่า
เจ็บข้อเท้า ขอเปลี่ยนโซ่ตรวนที่ข้อเท้าให้มันใหญ่กว่าเดิม
ขอเปลี่ยนโซ่ให้ใหญ่กว่า ใช่คือไอ้ตัวตัวที่ล็อกข้อเท้าค่ะพี่อุ๋ย
พอมันเล็กปุ๊บมันแน่นอยู่ติดกับข้อเท้าเนี่ย
ครีมมันไม่มีช่องว่างให้ยัดเข้าไปตัดไงมันตัดไม่ได้
บอกว่าเนี่ยมันเจ็บข้อเท้ามากเลยก็ใส่มาตั้งเป็นปีไม่เจ็บเนอะ
คือถ้าฟังจากไหมณขณะนี้คือไหมบอกไหมก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่ดีเนี่ย
ครีมตัดเหล็กเนี่ยมันมาได้ยังไง เห็นเนี่ยคือเห็นเสียแป้งพยายามตัดละ ไม่รู้ ใช่
แต่ทีนี้โซ่มันเล็กกว่าคีย์มันล็อกมันมันตัดไม่ได้มันมันไม่ขบกันอะ
โซ่มันแน่นข้อเท้ามากค่ะมันตัดลำบาก
เลยขอเปลี่ยนโซ่ตรงข้อเท้าให้มันหลวมกว่านี้หน่อย
พอหลวมปุ๊บเนี่ยมันเหมือนใส่กำไรอะค่ะพี่อุ๋
มันก็จะมีช่องว่างระหว่างเนื้อข้อเท้ากับตัวตัวล็อกไง

เอ้าก็เปลี่ยนนะสิคะ

ก็เลยการเป็นการพันธนาการแบบหลวม
หลวมไหมบอกแบบนี้พอกลางดึกยี่สิบเอ็ดตุลาคมปอยมาเลย

เนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังราชธรรม

นักโทษอย่างนี้ให้มีคนนอกมาเฝ้าไข้ได้เหรอ

คือเอามีญาติปะปนมีญาติมาเยี่ยมเหรอ
ประเด็นก็คือถ้าบอกว่าปอยคือลูกน้องคนสนิทของเสียแป้ง

อันนี้เขาห้องรวมหรือเขาห้องเดี่ยวนี่น่าจะเอาไหม
บอกว่าปะปนอยู่กับญาติคนอื่นน่าจะเป็นห้องรวมค่ะพี่อุ๋

ว่าพฤติกรรมไอ้การพยายามตัดโซ่ใต้ผ้าห่มของเขาเนี่ย

แล้วในปอยก็ปะปนกับญาติคนไข้คนอื่น

แสดงว่าคงมีคนป่าปนมาแล้วก็แอบเอาครีมตัดโซ่ตัดเหล็กมาให้เสียแป้งไว้
ใช่ไม่จบเสียแป้งขอยืมมือถือของไหมค่ะ

เขาคุยประสานงานเรื่องหลบหนีกันว่าจะหนีกันยังไงแบบไหน

ตอนแรกไหมไม่ยอมให้โทรศัพท์มือถือไป

กลัวจะไปติดร่างแหถูกโยงด้วย

รู้เพราะได้ยินเขาคุยกัน

เอาอย่างนี้นะพาหลบหนีออกจากโรงพยาบาลกลางดึกคืนนี้แบบนั้นแบบนี้

ถ้าผมหนีออกไปได้นะ
ถ้าแป้งเอ่อถ้าไหมไม่พูดอะไรอะ
แล้วสามารถทำให้ผมหลบหนีออกไปได้อย่างสำเร็จเนี่ย
ผมจะให้บ้านหนึ่งหลังที่ภูเก็ตด้วย
จากวันนั้นคือกลางดึกยี่สิบเอ็ดตุลาคมใช่ไหมคะ

ไหมบอกว่าสองแสนไม่ได้ค่ะได้มาแค่สองพัน

ใช่ค่ะบอกจะให้สองแสนพร้อมบ้านที่ภูเก็ตอีกหนึ่งหลัง

แล้วก็ได้หมายจับเป็นของแถมไปด้วยนะคะ

ไอ้ช่องโหวตต่างในคำถามเยอะมากนะ

ปอยจีรวุฒิชุมศรีวัยสามสิบเอ็ดปีที่ว่าปะปนมากับญาติ
แล้วก็พาเสียแป้งหนีเดินลงลิฟต์กันมาเนี่ย

เป็นลูกสมุนคนสนิทของเสียแป้ง
เป็นคนพาเสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาล

ผัวพันคดียาเสพติดอยู่เหมือนกัน
เคยถูกตำรวจค้นบ้านมาก็หลายครั้งแล้ว

ปอยเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยสีดำลงมาอืม

กรมราชธรรมเผยแพร่เอกสารชี้แจงค่ะพี่อุ๋ย

ถ้าผู้ใดพบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช

ผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชมีรางวัลนำจับให้หนึ่งแสนบาท
ประเด็นคือคนไม่ได้อยากรู้เรื่องรางวัลนางจับเท่าที่ว่าเขาหนีไปได้ยังไง
เจ้าหน้าที่คุ้มกันกันแน่นหนาขนาดไหน
คำชี้แจงของราชธรรมบอกแบบนี้ค่ะ

อันนี้ชี้แจงเรื่องคดีมา
มีคดีความผิดปล้นทรัพย์ความผิดต่อเสรีภาพพรบออาวุธปืน
กำหนดโทษ ยี่สิบเอ็ด ปี สาม เดือน ยี่สิบห้า วัน
จะพ้นโทษ หก พฤษภาคมปี แปดหก
ถูกย้ายมาจากเรือนจำกลางพัทธลุงเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
เพราะเป็นผู้มีอิทธิพลก็เลยต้องย้ายเรือนจำ
เพราะว่าพื้นที่มีอิทธิพลของเขาอยู่ที่พัทธลุง
ตุลาคมถูกส่งเอาไปรักษาทางทันตกรรมที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แต่วูบหมดสติขาอ่อนแรงก็เลยแอดมิตรแล้วก็หลบหนี
อธิบดีกรมราชธรรมสั่งการให้ผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชและเจ้าหน้าที่
ติดตามจับกลุ่มและตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริงในเรื่องนี้โดยด่วน
ถ้าติดตามตัวกลับมาดำเนินคดีได้จะต้องมีการเพิ่มโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งเก้า
ก็คือใครที่หลบหนีระหว่างถูกคุมขังระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ ใครที่ให้ความช่วยเหลือ หรือให้ที่พักอาศัยก็จะถูกดำเนินคดีโดยมีโทษเท่ากัน คือจำคุก สาม ปี ปรับ หกหมื่น บาท
ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนอยู่ว่าตกลงหนีได้ยังไงเจ้าหน้าที่มีส่วนรู้เห็นไหม
ต้องรอสอบสวนเสร็จก่อนถึงจะตอบได้ค่ะพี่อุ๋ย
ท่านผู้ชมครับ ภาพที่ เสียแป้งนาโนดลงจากลิฟต์ของโรงพยาบาลมาแล้วนี่เห็นไหมที่เดินไปด้วยเนี่ย
แต่เมื่อวานเนี่ยมันยังไม่ชัดก็เลยคิดว่าชื่อปุ๊ อ๋อนึกว่าคนละคนกัน
เฉลิมพงศ์ฤทธิรงค์ ซึ่งเขาอยู่พัทธลุงเหมือนกัน
วันนี้เขาต้องออกมานะฮะเขาบอกเขาไม่ใช่นะฮะเขาไม่ได้พาเสียแป้งหนีนะ
นี่ซ้ายมือนะฮะนี่คือพี่ปุ๊พี่ปุ๊
น้องกั้งพัชรวรินเนี่ยไปคุยด้วยนะครับคุณเฉลิมพงศ์หรือว่าปุ๊นะฮะเป็นชาวบ้านในพื้น
หมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
หนีเขาบอกเขาตกใจมากไม่ได้เกี่ยวข้อง
เลยถามว่ารู้จักเสียแป้งไหมยอมรับว่ารู้จัก
เพราะเสียแป้งเนี่ยจ้างให้เขาไปเป็นช่างประจำอู่
เนื่องจากเขามีฝีมือเรื่องงานช่าง
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่ตกใจหรอกแต่มันเดือดร้อนที่มาถูกหางเลขไปด้วย
คนในครอบครัวก็เครียดและอยากจะขอชี้แจงผ่านสื่อมวลชน
สังคมจะได้เข้าใจ นี่คุณปูเนี่ยบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ
นั่งกินกาแฟอยู่ที่บ้านภูมิกับการสพศรีนครินทร์
มาหามาถามรอบนึงแล้วก็ชี้แจงไว้แล้วไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ใช่คนพาเสียแป้งหนีแล้วก็ยืนยันนะฮะว่าอยู่ที่บ้านทุกวัน
ไม่เคยออกไปไหนเลยนะครับจากการดูข่าวคนในกล้องวงจรปิด
ที่เดินนำหน้าเสียแป้งมันก็ไม่ได้เหมือนผมนะ
เอาอย่างผมนี่คนในกล้องวงจรปิดที่ไปกับเสียแป้งผมก็ยาวกว่า
ถามว่าตัดผมหนีหรือเปล่า ช่างปูบอกเป็นไปไม่ได้เลย
ผมทรงเนี่ยผมตัดนานแล้วจนมันขึ้นเป็นไรแล้ว
ไม่ใช่แบบตัดใหม่ใหม่ที่เป็นรอยแบตเตอเลี่ยน เห็นไหม ค่ะ
แล้วไม่กังวลใจด้วยเพราะไม่ได้ทำผิดจริง
เพราะฉะนั้นอยากขอชี้แจงว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนในลิฟต์นะ

ไม่เกี่ยวข้องคนละคนกันเลยว่าอย่างนั้น
ชื่อปุ๊อย่างเดียวไม่มีปุ๊ลูกวัว

แล้วยังอยู่ที่บ้านเป็นปกติไม่หนีไปไหนด้วย
ทำไมชื่อพี่ถึงไปปรากฏอยู่ตรงนั้นนะคะพี่

ตกใจไหมว่าชื่อนามสกุลตัวเองที่อยู่ตัวเองมาออกข่าวมาว่าเป็นคนที่พาเสียแป้งหนี

ผิด เออแต่พี่รู้จักกับเสียแป้งไหม

รู้จักกันนานแล้วทำทำงานด้วยกันเหรอคะหรือยังไง
บางทีโทรไปซ่อมรถให้ก็ไป
ไปกลับ อ๋อเคยไปซ่อมรถให้หลายปีแล้วนะคะ

แต่แต่พี่ยืนยันว่าพี่ไม่ได้เป็นคนหรือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการหลบหนีจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้

ถ้าว่าเกี่ยวข้องป่านี้ไม่ได้ทำข่าว
นี่นะฮะช่างปุ๊นะครับบอกขอ
บอกผ่านไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์เลย

ว่าช่างปุ๊เนี่ยไม่ใช่จริง
แล้วตอนมีข่าวตอนแรกไปบอกว่าโอ้โหคนที่ช่วยช่างเสียแป้งหนีเนี่ย
คือนายเฉลิมพงศ์ฤทธิลงเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เลยนะฮะ
อาทิตย์เนี่ยช่างปุ๊อยู่ที่ร้านอยู่ที่บ้านตลอด
จากนั้นช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ

เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะฮะอยู่พัทธลุงนะ

สพเมืองนครศรีธรรมราชเจ้าของท้องที่เจ้าของคดีเสียแป้ง
นักโทษชายหนีจากโรงพยาบาลนะฮะที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจ
พอไปถึงนะฮะช่างปุ๊ก็เลยชี้แจงกับผู้สื่อข่าวอีกครั้งหนึ่ง
นครศรีธรรมราชนี่คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราไปอยู่ที่นั่นนะฮะ ค่ะ
เราลงทั้งพัทธลุงทั้งนครศรีธรรมราช ก็เลยได้ชี้แจงกันอีกรอบนึงนะครับ
และกำลังปรึกษากับทนายว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับตำรวจชุดสืบสวน
สพเมืองนครศรีธรรมราชด้วย
เพราะว่าเอาข้อมูลเข้าไปเผยแพร่

วันนี้คุณกั้งพัชรวรินที่อยู่ที่พัทธลุงนะฮะ

บ้านปิดเงียบฮะท่านผู้ชมครับ

ส่วนตัวของในบิ๊กนะฮะ
หรือว่านายจักรีแป้นน้อยเขามีฉายานะบิ๊กขาวแดง
พัทธลุงนะฮะนี่บิ๊กนะครับที่ว่าขับรถกระบะมารอรับอะนะ
ได้เจอกับป้าของบิ๊กนะครับป้าไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากนะฮะ
แต่ยอมรับว่าบิ๊กเนี่ยเขาอยู่บ้านหลังนี้จริง
แต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหน
ล่าสุดวันไหนคะบิ๊กอะ ไม่รู้
แต่คุณลุงอยู่ไหมไม่รู้อ๋อแต่
บิ๊กอะทุกวันเขาก็อยู่บ้านหลังนี้แหละถูกไหมคะ อืมปกติก็อยู่นี่แหละถูกไหม อ๋อแต่
ไปไหนไม่รู้ ไม่รู้ อ๋อ บิ๊กบิ๊กเขาเคยทำทำงานกับเสียแป้งไหมคะ?
ส่วนปอยนะฮะปอยหรือว่าลูกวัวนะ
นายจีรวุฒิชุมศรีที่ลงลิฟต์มากับเสียแป้ง
เป็นคนตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ที่บ้านนะฮะชาวบ้านบอกว่า บ้านหลังที่ เป็นที่อยู่ของปอยเนี่ย
เป็นบ้านของเมียของเขานะฮะ
แต่ปกติปอยก็จะอยู่ที่บ้านกับเมียนี่แหละนะครับ
เมียเพิ่งคลอดลูกลูกยังเล็กอยู่เลยนะครับ
มีข้อมูลว่าปอยกับบิ๊กความจริงคือคู่เขยกันด้วยนะครับ
เป็นเขยใหญ่ปอยเป็นเขยเล็กนะฮะ
ก็ได้คุยกับแม่ยายของบิ๊กแล้วก็ปอยนะฮะ
แม่ยายบอกว่าเพิ่งเจอปอยเมื่อสามวันก่อน
แต่ไม่รู้จริงว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน
ส่วนตัวแม่เองก็ไม่ค่อยสนิทกับลูกเขยเท่าไห
เพราะว่าลูกเขยเนี่ยเพิ่งมาแต่งงานกับลูกสาวไม่กี่เดือน
แล้วนี่เมียก็เพิ่งคลอดลูกนะฮะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกเขยทำงานอะไรไม่รู้จักกับเสียแป้งด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าเอ๊ะตกลงหลังจากเกิดเหตุคดีของเสียแป้ง
นาโนตหนีออกจากโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่นักโทษแหกคุกนักโทษแหกโรงพยาบาลเนี่ยนะ
เขาได้ติดต่อกลับมาที่บ้านนะมาหามงหาเมียบ้างไหม
แม่ยายบอกไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ป้าไม่ได้รู้จัก เลย อืมพอลูกเขยเคยบอกไหมคะว่าทำงานกับ ใคร ไม่ได้ รู้จัก ผมไม่เคยเห็น ไม่ไปดีเลยตอนว่ากับ เขาเพิ่งได้กันนี้ มันเพิ่งได้กัน ก็ไม่เจอนานที่ จึงงั้นถึงไหวรู้จักก็กันไม่ได้รู้จักก็ อ๋อเพิ่งแต่งงานกับลูกสาวคุณป้า อ๋อ ค่ะนานหรือยังคะ อืม อืม ทีมข่าวเรา
ก็สอบถามชาวบ้านในระแวกบ้านของปอยนะคะ

เพราะว่าปอยเพิ่งจะมาเป็นเขยได้ไม่นาน

จำได้ว่าคนที่เดินนำหน้าเสียแป้งออกจากลิฟต์อะ

ซึ่งปอยกับบิ๊กเนี่ยเคยทำงานให้เสียแป้ง
คือไปช่วยเก็บเงินกู้รายวัน
ชาวบ้านเขารู้พฤติกรรมของปอยดี
ชาวบ้านใช้คำว่าเป็นอันทภาณค่ะ

มองหน้าปุ๊บหาเรื่องทันที
แล้วก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ในพื้นที่แบบเร็วไม่กลัวใคร
เห็นว่าตัวเองเป็นลูกน้องผู้มีอิทธิพล
ทีนี้ฝั่งตำรวจว่ายังไงบ้าง ครับ
ที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะคะ

ตำรวจนำตัวหมวยมาบันทึกจับกลุ่ม
หมวยนี่คือคนจ้างคนเฝ้าไข้นะ ใช่ค่ะที่ว่าเป็นเป็นแฟนของลูกน้องคนสนิทของเสียแป้งใช่ไหม
แต่ไม่รู้คนไหนนะ แต่ว่าไหมบอกโอนให้สองพัน เออ อ่าใช่เสียแป้งบอกให้สองแสนกับบ้านหนึ่งหลัง
บ้านหนึ่งหลังที่ภูเก็ตด้วย แต่หมวยโอนให้สองพัน ใช่ หมวยโอนให้สองพัน
นี่ตอนคุมตัวมาเห็นผู้สื่อข่าวบอกหมวยร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนโอนเงินให้ไหมจริง
แต่ไม่รู้เรื่องการหลบหนีเลยจริงนะ จากการตรวจสอบเนี่ยหมวยกับสามี
เคยก่อคดีอุ้มฆ่าน้องก้อยทิ้งป่าริมคลองชลประทานในตำบลนาโหนดค่ะ อืม
มขัดแย้งทวงหนี้ค่าแชร์เมื่อปีหกสี่นะคะ ตำรวจก็เก็บรวบรวมหลักฐานแล้วก็เจอว่าสามีของหมวยเคยเป็นลูกน้องเสียแป้ง
เลยเป็นที่มาว่าทำไมหมวยถึงรู้จักกับเสียแป้ง เอาเป็นว่า ตอนนี้หมวยก็อยู่ในมือตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่งไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วค่ะนี่คือหมวยนะคะ
โมงเย็นวันนี้ค่ะพลตำรวจโทสุรพงศ์ถนอมจิตผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ก็ไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อแถลงความคืบหน้าของคดี
บอกว่าตอนนี้มีการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว
ส่วนเจ้าหน้าที่เรือนจำบอกว่าการควบคุมนักโทษมายังสถานพยาบาลเนี่ย
ทางกรมราชการจะมีระเบียบอยู่ ซึ่งตำรวจก็ต้องขอระเบียบและแนวทางการปฏิบัติงาน
จากทางกรมราชธรรมก่อนเบื้องต้นถือว่าได้ข้อมูลมาเยอะ
ซึ่งได้ข้อมูลบุคคลที่เข้าเยี่ยมเสียแป้งในระหว่างที่ต้องโทษอยู่
ถือว่าเป็นประโยชน์ในทางการสอบสวนอย่างมากนะคะ
ส่วนเรื่องการบกพร่องหรือการปฏิบัติหน้าที่ที่ต่ำกว่ามาตรฐานของเจ้าหน้าที่ผู้คุม
ซึ่งทางราชธรรมเนี่ยจะมาให้การเพิ่มเติม
ถ้าพบการกระทำผิดโดยเจ้าหน้าที่มีเจตนาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อันนี้ต้องโดนดำเนินคดีแน่นอน
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของใครนะครับที่ให้การช่วยเหลือนะครับ
มันเป็นความผิดนะครับมันเป็นความผิดนะครับ
แม้กระทั่งทางกรมราชทัณฑ์เองก็ตั้งรางวัลไว้ นะครับตั้งรางวัลไว้ก็
กรณีที่จะแจ้งข้อมูลเบาะแสนะครับก็แจ้งได้ที่
ส่วนเรื่องกระแสข่าวที่บอกว่าเสียแป้งตั้งใจจะแห่คู่ออกมาเพื่อไปล้างแค้นพยานในคดีเนี่ย
ตำรวจบอกว่าก็อาจจะเป็นเรื่องในอดีตที่ผู้ก่อเหตุไปกระทำความผิดและต้องเข้ารับโทษ
ซึ่งมีพยานหรือเจ้าหน้าที่รัฐให้ความหวังหรือเปล่าว่าจะช่วยเหลือเสียแป้งได้แต่สุด
แล้วทำไม่ได้ตามที่พูดก็เลยกังวลว่าถ้าเสียแป้งหลบหนีออกไปได้จะกลับมาแก้แค้นอะไรแบบนั้น
ซึ่งตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงตอนนี้มีการจัดกำลังตำรวจเพื่อดูแลพยานแล้วนะคะ
ดูล่าสุดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ด่านตรวจประจำจุดตรวจ เก้าสตควนกาหลงทุ่งนุ้ย
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนนะครับ
ทะเบียนกไก่จจานเก้าศูนย์สี่เก้าพัทลุงคันนี้เลยที่คาดว่าเสียแป้งเนี่ยจะเปลี่ยนรถแล้วก็ขึ้นรถคันนี้หลบหนีเนี่ยนะฮะ อ่า นี่
เจอที่ด่านตรวจนี้นะครับตอนแปดโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะฮะ ค่ะ
ซึ่งจับพิกัดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชมายังด่านตรวจตรงนี้เนี่ยจะวิ่งสามชั่วโมง
แล้วก็สามารถ มีช่องทางที่เดินทางออกไปทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับ
ส่วนสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเสียแป้ง ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงแล้วก็พื้นที่จังหวัดสตูล
อันนี้ไม่รู้ว่าใช่มือถือที่ว่าเขาให้ไหมไปซื้อให้หรือเปล่านะ นี่นะ ยังเจอสัญญาณอยู่นะฮะ นั่นน่ะสิคะ
อยู่ในพื้นที่พัทลุงกับสตูนนะครับ แต่ยังไม่มีรายงานว่าทั้งเสียแป้งทั้งในปอยทั้งในบิ๊กเนี่ยเดินออกไปยัง
เดินทางออกนอกประเทศไปยังฝั่งชายแดนประเทศเพื่อนบ้านหรือยังนะฮะเพราะจุดดังกล่าวหากจะออกไปได้เนี่ย ก็จะข้ามสู่นู่นเลยฮะชายแดนประเทศมาเลเซียเลยนะครับ อ้าวเอาเป็นว่าตอนนี้ ยังไม่เจอตัว ท่ามกลางคำถามเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับ อืม
การที่นักโทษออกมาแล้วไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยการคุมขังการเฝ้าต่างๆเนี่ย มันจะมีช่องว่างช่องโหว่ขนาดนี้เลยเหรอหรือว่ามันมีใครรู้เห็นเป็นใจยังไงบ้างนะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ